เชิญพรรคร่วมอื่นที่ไม่ได้อยู่ในแปดพรรคนะฮะเข้ามาร่วม
พรรคเพื่อไทยก็ได้ขออนุญาต นะฮะขอเซนซัส consensus นะฮะจากแปดพรรคร่วม
ว่าตอนนี้เนี่ยขอเปลี่ยนไม้
ในการแตกต่างในหลักการสำคัญก็คือหนึ่ง
ก็จะได้เสนอแนวทางในการพิจารณา
แนวทางแรกก็คือจะทำอย่างไรให้ผู้ถูกเสนอชื่อในนามพรรคเพื่อไทยนั้น
สามารถที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกโดยรับเสียง
รับรองสามร้อยเจ็ดสิบหกขึ้นไป
แนวทางแรกก็คือ แปดพรรคร่วมเดิม

แปดแนวทางที่สองคือสามหนึ่งสองเดิม นะฮะแปดพรรคร่วมเดิม
บวกกับท่านสสนะครับ แล้วก็อาจจะบวกกับท่านสวนะฮะ
แนวทางที่สามคือ อะไรก็ไม่รู้อื่น ๆแล้วแต่ซึ่งเป็นสิทธิเสรีซึ่งอื่น
เราก็แล้วแต่ว่าทางพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นผู้ จัดตั้งรับอาสาเป็นแกนนำ
ไปพิจารณาตามความเหมาะสมเพราะเป้าหลักของเราอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไร
ให้ผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกนั้น สามารถผ่านเสียงรับรอง
สามเจ็ดหก เสียง ในนามพรรคร่วมประชาธิปไตย
วันนั้นที่คุยกันว่าถ้าหนึ่งไปไม่ได้สองไปไม่ได้
แล้วต้องไปอื่นอะ คำว่าอื่นเราได้เราได้คุยกันไหมครับว่ามันมันคืออะไรบ้าง
อื่นอื่นมันคืออ่าอะไรก็ได้สลาย สลายแปดพักอ่า
พลิกคั่วสลับข้างหรือว่าอะไรยังคืออื่นมันมันคือยังไงฮะ
คำว่าอื่นในนัยยะที่สำคัญของ ทางพรรคเพื่อไทยนำเสนอ
จริงแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องของการสลายพรรคร่วมแปดพรรค
อาจจะมีพรรคการเมืองอื่นถูกเชิญเข้ามาเป็นแปดบวกหนึ่ง
หรือแปดบวกสองก็ได้นะฮะหรือว่าจะ มีพรรคที่เก้าพรรคที่
แปดพรรคร่วมเท่านั้น นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ครับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยพูดในสองประเด็นใหญ่

สอง พักเพื่อไทยก็ยังยืนยันอยู่มั่นเหมาะว่า
พรรคเพื่อไทยกับก้าวไกล ยังคงต้องทำงานดำเนินกิจกรรมทางการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันอยู่
ครับ นะฮะแล้วอย่างที่อย่างที่สามก็คือว่าทุกอย่าง
เมื่อได้รับข้อเจรจาอย่างไรก็แล้วแต่จะต้องกลับมาตกผลึก
นะครับที่ที่พักเพื่อไทยกับพักก้าวไกล อ่า
แล้วก็จะมีพักแปดพักร่วมมาต่อมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเดิมก็นัดกันไว้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
แต่ก็แต่นัดเมื่อวานใช่ไหมครับ เมื่อวาน เมื่อวานนี้
แล้วก็ยกเลิกไปใช่ครับก่อนที่ตอนบ่ายทางสภาก็จะยกเลิกวันอ่า
วันโหวตนายก ใช่ครับอันนี้ทั้งหมดเนี่ยผลมันเกิดจากการที่ เอ่อ
รัฐสภามีมติว่าไม่สามารถเสนอชื่อซ้ำ ของคุณพิธาแกนนำพรรคก้าวไกลได้
และพรรคก้าวไกลก็เลยส่งไม้ต่อให้พรรคเพื่อไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับ